แต่ฝากคำถามไว้กับดาว
จากนี้จะเป็นอย่างไร
เหนื่อยเกินไป
อยากลืมทุกเรื่องราว
อยากจะถามดาวนั้นเคยรักใครบ้างไหม

เป็นไงฮะคุณมัดมีเสียงกรี๊ดเลยพอดนตรีจบ
หนูกลัวมันผิดคำ เมื่อกี้ร้องจากความรู้สึก

คือค่อยคิดทีละคำออกมาแล้วก็ ร้องออก ไปอย่างนี้เลยนะออโต้ก็เรียกว่า เพราะว่าเคยร้องมาก่อน มันมันเสี่ยงมากเลยนะครับการร้องแบบนี้ มันเสี่ยง ที่จะหยุดปึ๊บนึกไม่ออกไปเลย ใช่ ค่ะ เสี่ยงจริงๆค่ะ ใช่คือพยายาม เหมือนสู้กับตัวเองแบบเฮ้ยคั้นออกมา

มันออกมาเรื่อยๆอะค่ะ แล้วหลังจากคั้นออกมาแล้วหลังจากร้องไปแล้วความถูกผิดในใจเป็นไงบ้างคะ หนูคิดว่าความทรงจำหนู น่าจะไม่ทำร้ายหนูนะคะ ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่
เสี่ยงนะคะขอให้ความเสี่ยงในครั้ง
นี้เป็นผลประกอบการที่ดีกันแล้วกันนะเพราะว่าเสียงคุณมัดเนี่ยคือฟังเพลินเลยไพเราะจริงๆอยากให้อยู่กับเรานาน
ขอบคุณค่ะ เป็นเสียงที่ฟังแล้วแล้วไม่บาดหูนะฮะถ้าฟังอยู่ในผับหรือในคาเฟ่อะไรแล้วมันโอเคมันมันสบาย
มีน่าล่ะถึงโดนมนต์สะกดนะ
ก็ขอให้โชคดีสำหรับเพลงนี้นะครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณมัดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สามนะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณมัดร้อง
ร้องได้ครับ
หัวใจจะหล่นไปอยู่ตะตุ่ม
จริงอย่างที่คุณยายว่าจริงค่ะคุณยายเขาร้องได้
คุณยายเชียร์ตั้งแต่รอบที่เลือกตัวช่วยในรอบแรกแล้ว
แต่สุดท้ายก็กลับไปร้องแบบไม่มีตัวช่วยอยู่ดีแล้วก็ทำได้จริง
ความมั่นใจในตัวลูกสาวของคุณยายต้องยกนิ้วให้เลยค่ะ
ร้องได้แบบนี้รับแล้วค่ะสี่หมื่น
ของคุณรัชนกศรีโลพันธ์นะครับฝากคำถามไว้กับดาวนะครับ
ก็เป็นเพลงที่เพราะอีกเพลงหนึ่งที่คุณมัดนำมาฝากเราในวันนี้ นะครับ ค่ะ

หนี้ได้ยังคะเห็นบอกว่าคุณยายมีหนี้นอกระบบ

คุณยายหนี้สินเกิดจากอะไรอะคะ?
ก็ทำธุรกิจผ้านี่แหละค่ะ
เขาแบบว่าพอไปเอาผ้ามาไม่มีเงินบอก
เขาก็จะบอกว่าแม่มัดกู้ให้หน่อย

แต่แม่มัดเป็นคนส่งผู้ที่เอาเงินไม่ได้ส่ง
เดี๋ยวนะทำธุรกิจกันกับอีกหลายคนกี่

ไปกู้ตังค์เป็นชื่อของคุณยายอย่างเดียว

สุดท้ายพอได้เงินไปเขาหนีไปเลยเหรอคุณยาย

ถ้าญาติบอกยืมก่อนให้ทันที

แต่ทั้งที่ตัวเองไม่มีก็ยังให้เขา

แต่เพียงแต่ว่ามีความรู้สึกทำไม

คุณยายอยากบอกอะไรกับคนที่เขามาสร้างหนี้ให้

คุณยายมีหนี้อยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะที่ต้องใช้นะคะ
ตอนทุกวันนี้ก็ห้าหมื่นบาท คือเป็น ห้าหมื่น

ส่งดอกทุกวันนี้ วันละสามร้อยโดยที่ไม่หมดหนี้

แล้วเวลาไม่มีให้เขาเขาว่าไงบ้าง
เขาก็ด่าแล้วถามว่าเขาโหดถึงขั้นทำลายข้าวของไหมค่ะ

ประจานเราทุกวันทุกวันก็แบบ

ใช่ ค่ะ นะฮะ เอางี้ครับคุณแม่
คุณแม่ใจบุญอะไรอย่างนี้ดีแต่ว่าคุณแม่
หันไปมองข้างคุณแม่ที่หลานสองคน
แต่ตอนนี้เริ่มคิดได้มั้งแล้วพ่อหลาน นะฮะ
คุณแม่ถ้าไม่คุณแม่ตัวคุณแม่ไม่เป็นไรคุณแม่ต้องคิดถึงหลาน
หลานจะต้องใช้เงินหลานจะต้องลูกสาวจะต้องลำบากนะฮะคุณแม่ อะตอนนี้มีสี่หมื่นแล้วนะคะเพลงหน้าหกหมื่นเพลงหน้าเท่ากับหมดหนี้เหลือเงินไว้หนึ่งหมื่นบาทนะคะถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้
มาถึงเพลงที่สี่ครับเพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
อินโทรมาเลยครับ
เป็นไงคะคุณมัด คอตกอีกแล้ว
หนักกว่าเพลงเมื่อกี้อีก หนักกว่าเมื่อกี้อีก
เคยร้องไหมครับเพลงนี้เคยร้องไหมฮะ โอ้แล้วนะคะ
ร้องตอนอายุ สิบ แปดค่ะร้องครั้งเดียวด้วย

เพลงเมื่อกี้ว่ายากแล้วเราเสียตัวช่วยไปหนึ่งตัวช่วย

อาจจะผ่านไปได้แค่ครั้งเดียวนะคุณมัด
อาจจะไม่มีซ้ำสองนะคุณมัดนะในความเสี่ยง

ถ้าคือร้องผิดก็สี่หมื่นที่จะเอาไปใช้หนี้
ก็จะหายไปสองหมื่นนะครับตัวช่วยยังอยู่อีกสองแผ่นที่มีสิทธิ์ใช้

ในเรื่องของตัวช่วยแน่นอนนะครับ
เพราะว่าคุณมัดบอกว่ายากมากนะครับ

สี่หมื่นเพราะฉะนั้นคุณมัดครับฟังอินโทรไปแล้ว
สำหรับเพลงที่สี่มูลค่า หกหมื่น บาท
คุณมัดจะสู้หรือจะหยุดครับ

สู้นะครับ

แต่ตัวช่วยล่ะครับเหลือใช้สิทธิ์ได้อีกสองแผ่นป้าย
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ครับ เดี๋ยวนะ

สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ร้านเพลงที่๔เพลงมาครับ
อะไรหลวงพ่อก่อนจะร้อง ก็ อยากจะบอกหลวงพ่อว่าอาอาจจะไม่ใช่ลูกที่ดีแต่ อาชีพที่ทำให้ลูกมีวันนี้ได้ตามที่หลวงพ่อเคยสอนไว้ลูกยังทำอยู่และก็ยังใช้เสียงทำมาหากิน หาเงินปลด
หนี้ทำทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเองไม่เบียดเบียนใครแล้วก็เพลงทุกเพลงที่หลวงพ่อชอบร้องให้ฟังหนูจำได้หมดและวัน
นี้เพลงนี้ที่หลวงพ่อเคยบอกว่าหนูร้องเพี้ยน หนูจะทำให้ดีที่สุดจะตั้งใจให้ดีที่สุด เพื่อ ทุกคนในครอบครัวค่ะ นมัสการค่ะ เพี้ยน

เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้
พาไปเที่ยวดูแสงเลิศรู้มากแห่ง
เพลิดเพลินเพลอจิตไม่คิดระแว
สุดท้ายมาเจอสีแสง ห้องตกแต่ง โรงแรม
กลายเป็น แมงเมาโง่เง่าทั่วไป
พี่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นแช่ม
แสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้าแจ่ม
ทั้งหมดหมดที่โรงแรม แล้วเขาเลยลบหาย
ฉันนอนคอย คอยเขาก็ไม่ มา
นอนกินน้ำตาแสงเววา
เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอาย
ลาแล้วกรุงเทพใจร้ายอยู่ก็อาย
แสง นีอ
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต